รายการที่สองจากเจ็ดรายการในซีรีส์สองพันสิบแปด
แบ่งเป็น สาม ระยะทางด้วยกันค่ะ มี ห้า สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
จุดออกสตาร์ทนะคะอยู่ที่สวนสาธารณะธาราจังหวัดกระบี่ค่ะ
ก็มีนักวิ่งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเข้าร่วมงานกว่า สามพันห้าร้อย คนนะคะ
โดยระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะแชมป์ฝ่ายชายเป็นของนิตยาเต็มสัง
ทำเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที สามสิบแปด วินาที
ส่วนฝ่ายหญิงนะคะเป็นของวิภาวีประทุมสุวรรณค่ะ
ทำเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบหก นาที สามสิบสี่ วินาทีค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมเพื่อสังคม
นะคะรองเท้าผ้าใบให้น้องเพื่อส่งเสริมกีฬาวิ่งให้กับเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในท้องถิ่น
มอบรองเท้าผ้าใบจำนวน สามสิบเจ็ด คู่ค่ะ
ส่วนรายการต่อไปของซีรีส์ก็จะเป็นรายการสมุยฮาฟมาราทอน
แข่งขันวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ